จะต้องผนวกทั้งความไฮเทคและความมีกลมกลืนกับธรรมชาติ

อย่างเช่นโครงการบ้านสวนสุขใจ
โครงการนี้น่าสนใจมากนะครับ
ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยเลยฮะ
บ้านหลังกระทัดรัดล้อมรอบด้วยธรรมชาติ

เป็นโครงการนำร่องสร้างที่อยู่อาศัย
ซึ่งผสานระหว่างเกษตรอินทรีย์ที่เน้นเรื่องสุขภาพ
ผสานเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวก
เพื่อการใช้งานที่ตอบโจทย์ในยุค สี่จุดศูนย์
มาใช้บริหารจัดการได้อย่างลงตัวค่ะ
โซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้นะคะ
เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่โครงการบ้านสวนสุขใจ

สำหรับเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้และพืชผักสมุนไพรค่ะ
ซึ่งการใช้งานก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ
เพียงตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
โดยสามารถใช้งานได้ผ่านสมาร์ทโฟน
ซึ่งสามารถกำหนดการใช้งานได้ทั่วทุกมุมโลกทั่วโลกค่ะ
ไฮเทคของบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยกล้องวงจรปิด
เครื่องใช้ไฟฟ้าระบบปั๊มน้ำ
ทั้งหมดควบคุมและสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต
เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตแถมรองรับวิวแชร์

ก็สามารถเดินไปรดน้ำต้นไม้ได้รอบบ้านค่ะ
ส่วนแผงโซลาเซลล์นี้เป็นการสร้างความสะดวกสบาย
ให้กับผู้อยู่อาศัยที่ปัจจุบันหันมาใช้พลังงานทดแทน

ยุเกษียณแต่เป็นคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เป็นประจำ

ฉะนั้นถ้าบอกว่ามี Wi-Fi ด้วย
แล้วก็ ระบบแพ็กเกจเนี่ยที่ขายเนี่ยมันมีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตด้วย
น่าสนใจความทันสมัยในความพอเพียง

ที่ต้องการให้การใช้ชีวิตมีความสุข
ท่ามกลางความร่มรื่นในสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่สะดวกสบาย
ปัจจุบันเรื่องเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของคน

คนปัจจุบันแทบทุกคนปัจจุบันเราจะเห็นว่า
แม้มีผู้สูงอายุก็จะรู้จักใช้ ไวไฟ
หรือมีมือถือมีแท็บเล็ตกันค่อนข้างเยอะ
ก็เชื่อว่าทิศทางของสังคมในอนาคตเนี่ย
เทคโนโลยีจะมีส่วนสำคัญอย่างมาก
งั้นเราซึ่งเป็นเป็นผู้ขายนะผู้ขายอสังหาริมทรัพย์
เราก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้ครับตอบโจทย์ให้กับคนในสังคมให้ได้ครับ
เพราะช่วยให้เจริญเติบโตได้เร็วกว่าปลูกด้วยแสงอาทิตย์ถึงร้อยละ

โครงการนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มคนวัยเกษียณ
และคนเมืองที่ต้องการอาศัยอยู่ถ้ำกลางธรรมชาติ
ยังมีเอกชนอีกหลายแห่งที่ก่อสร้างโครงการที่อยู่อาศัยไฮเทค